ก่อนจะไปริมรสความอร่อยของเมนูพาสต้าดีปลาหมึกผัดขี้เมา
ช่วงนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของตำนานร้าน
ระหว่างรออาหารนะครับเรามานั่งคุยกับสาวสวยข้างๆ

คุณแม่วันดีเจ้าของร้านเลย

พ่อปลดเกษียณแล้วก็เลยไม่มาอยู่เฉยๆก็
พ่อบอกว่าเออชวนกันทำร้านอาหารไหม

พอดีคุณพ่อพี่เป็นสจวดบนเครื่องบิน ครับผม
แล้วก็ท่านได้เดินทางรอบโลกแล้วก็เป็นคนชอบทานอาหาร
ชอบชิมชอบทำท่านก็เอามาลองทำทานดู

และเนื่องจากว่าทำเป็นอาหารฝรั่งแท้ๆ
ลูกก็ไม่ค่อยชอบเพราะเราเป็นติดรสชาติคนไทย
คุณแม่มีฝีมือทางด้านอาหารไทย

อาหารไทยพี่อ้วนในร้านอาหารชอบทานอะไรที่สุด

แล้วก็ขาหมูทอด ขาหมู
แล้วก็สปาเกตตี้หอยลายเบคอนแองโชวี่
เพราะตัวนี้จะมีส่วนผสมของหลายตัวมาผสมผสานกัน
มีทั้งหอยลายมีทั้งเบคอนมีทั้งแองโชวี่
โชวี่คือปลาเค็มของฝรั่งเศส
ค่ะ อ้าว
คุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า
แอนโชวี่คืออะไรหน้าตารสชาติเป็นยังไง
วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจให้ฟังกันค่ะ
แอนโชวีก็คือปลาแอนโชวีหรือที่ภาษาไทยเราจะรู้จักกันในชื่อของ
ปลากระตักปลาแมวปลาหางไก่ปลาไส้ตันหรือปลากล้วย
ซึ่งจะเป็นปลาที่มีขนาดเล็กนิยมนำไปแปรรูปเป็นอาหารต่าง
ปลากระป๋องปลาแห้งหรือปลาป่นนะคะ
โดยคนในภูมิภาคเอเชียจะนำมาทำเป็นน้ำปลา
ส่วนฝั่งตะวันตกรวมถึงประเทศอิตาลี
ก็จะทำเป็นปลาหมักเค็มที่แช่ในน้ำมันมะกอก
และถึงแม้ว่ากลิ่นจะแรงรสชาติออกเค็ม
แต่คนไทยก็ให้ความนิยมไม่น้อย
จนตั้งชื่อให้แอนชูวีว่าปลาร้าฝรั่งอีกด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งแอนโชวี่นี้นะคะก็สามารถนำมาดัดแปลงเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู
หรือจะนำมาใส่ในเมนูพาสต้าแบบนี้ก็อร่อยไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ
พี่ ค่ะ ง่ายๆใช่ค่ะ เออก็พี่มาสานต่อได้แปดปีค่ะ ก็มีการ พี่อู้เหรอ ออกแบบหมดเลยเหรอ ตั้งแต่สิบแปดปีแล้วนะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ

แล้วก็ใช้สีอะคิลิกสร้างเงาให้เขา
มีทั้งใช้การเย็บและเพ้นท์ร่วมกัน

จบบริหารแล้ว อันนี้ทำเป็นงานอดิเรก

อ้าวอาหารมาหรือ ยังอาหารมาแล้ว

ตาเลียนป่ะ อาจจะ อิตาเลียน

หน้าตาถึงคุณแม่บอกคล้ายกับ

อันนี้เป็นเมนูที่พี่อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ

เบคอนผัดแองโชวี่ที่พี่พูดถึงเมื่อ

จะเป็นมันๆเผ็ดๆเข้มข้น

แต่อันนี้เป็นแบบครีมครีม เป็น ค่ะมันจะมัน
เหมือนกับเป็นครีมแล้วก็เป็นที่เมา

อืมอืมจะได้รสชาติแบบไทยไทย

กับหอยลายเบคอน เอาไป แล้วก็มีแองโชวี

อันนี้จะถูกปากลูกค้าฝรั่งมากกว่า

แล้วก็มีความเค็มของเอ็นชูวี่นิดหนึ่งนะ
ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวเลยทีเดียว
ลองชิมพริกดองดีกว่าเนอะ กินได้ป่ะ ค่ะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดค่ะ จริงจริง มันจะหอมหอมแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนิด อืมเนาะอืม ใช่ค่ะ เพราะเราดองด้วยมะกอกดองเนี่ยแหละค่ะ มะกอกดองมีดองในน้ำมันมะกอกนะ ดองใน ดองใน

สำหรับคนที่ไม่ทานรสจัดมากใช่ค่ะอันนี้ก็ไม่

ทำไมถึงเป็นเมนูยอดนิยมของทางร้าน

ตอนนี้อยากจะทราบว่าแรงบันดาลใจในการคิดค้นเมนูนี้ขึ้นมามันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เดิมเลยเนี่ยลูกค้าท่านหนึ่งเป็นลูกค้าเก่าแก่ของเราท่านหนึ่ง
แล้วก็ไปทานพาสต้าตัว ดีปลาหมึกมา
มาวันแรกเขาก็บอกมันเป็นอย่างนี้แบบนี้นะคุณป้า
ทำให้ผมทานหน่อยสิผมคิดถึงผมอยากจะลองทานดู
คุณแม่กับคุณพ่อก็ไปหาส่วนผสม
ที่นี่มีเส้นดำขายเราอยู่พัทยาอยู่แล้ว
พวกเครื่องทะเลเราก็หาง่ายใช่ค่ะ
วันแรกคุณแม่ก็ทำออกมาให้เขาชิมหนึ่งจาน
เขาบอกมันไม่ใช่นะมันขาดมันไปอีกนะ
มันยังขาดตรงนั้นนะ คุณแม่ก็ทำออกมาใหม่อีกอันนึง ครับ
อย่างนี้มันยังขาดรสชาติเผ็ดไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เติมเผ็ดเข้าไปเติมกระเทียมเข้าไป
ก็ใช่เลยมันเป็นแบบนี้มันอร่อยอร่อยกว่า
อร่อยกว่าที่สิงคโปร์ด้วย ใช่ค่ะ
ตั้งแต่นั้นเราก็เลยทำมาเรื่อยเลยค่ะ

พอเราใส่เข้ามาเมนูลูกค้าสั่งแล้วก็ลูกค้าก็ชมทุกคนทุกคน
ก็เลยกลายเป็นเมนูยอดฮิตจนถึงทุกวันนี้ ต้องขอบคุณคุณลูกค้าคนนั้นเนอะ ถ้าดูรายการเราอยู่นะฮะกลับมาคุณป้าคิด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตลอดนะครับกลับมานะกลับมา เพราะเรามีทุกวัน
เพราะว่า ลูกค้าคนนี้ จริงๆ ใช่ ค่ะ เพราะว่าลูกค้าคนนี้เลยจริงๆใช่ไหม ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมดูรายการอยู่อยากจะมาลองทานแล้ว ค่ะ

ก่อนจากกันครับวันนี้ครับต้องถามคุณแม่แล้วกันความภาคภูมิใจของเราที่
วัยเกษียณแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเปิดร้านอาหาร แล้วก็กลายเป็นร้านอาหารดังด้วยนะครับผมจากเมนูที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเรารู้สึกไงบ้างครับเจ็ดสิบกว่าแล้ว ค่ะ
ก็ภูมิใจนะคะ อืม
ก็พี่อุ๊ก็ภูมิใจที่ได้สานต่อในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำไว้ แล้วก็จะพยายามพัฒนาอาหารสูตรใหม่ๆเรียนที่คุณพ่อเคยสอนนะคะ อืม อืม
จะพัฒนาให้มีเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้น มากขึ้น อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณค รับ มีใหม่ เพิ่มขึ้น ค่ะ กิจกรรมสนุกๆสำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมา
แล้วจ้า กับร้านวันดีเฮาส์เพียงตอบคำถามใต้โพสต์ในแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องว่าหมึกดำหรือดีหมึกมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลาเที่ยงตรงเท่านั้นค่ะ
จากร้านอาหารฟิวชั่นเจ้าเก่าแก่ในตำนานของเมืองพัทยาเรามาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสองบัณฑิตก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเย็นตาโฟ
เจ้าดังขายดีที่สุดในเมืองพัทยา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นตามคุณน็อตไปกันเลยค่ะ
การเดินทางหาเมนูเส้นอนาชาติที่เมืองพัทยาของเรานะครับ
ไม่จบแค่นี้นะครับร้านต่อไปครับชื่อร้านสองบัณฑิตครับร้านนี้เปิดมายาวนานยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
เมนูเด่นของร้านนี้นะครับเขาจะเป็นเส้นปลากับเกี้ยวปลาครับ
ชาวพัทยาบอกว่าร้านนี้ดังมากๆตอนเที่ยงนะครับถ้ามาเนี่ยนะรับรองว่าคนยืนต่อแถวยาวเลยล่ะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเราไปสืบสาวราวเส้นร้านนี้พร้อมกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับพี่บีครับ สวัสดีค่ะ
บีแห่งร้านสองบัณฑิตเขาบอกว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายดีมากมากในย่านนาเกลือแห่งนี้ใช่ไหมครับ ค่ะ

เส้นปลาโฟแล้วก็เกี้ยวปลาน้ำ
มาดูวัตถุดิบบ้างดีกว่าอะไรที่ทำให้ร้านสองบัณฑิตถึงขายดีขนาดนี้นะครับ

คือตัวเดียวกันแต่เราแบบว่ามาทำให้มันแปลกหน่อย

มันต้องใช้ปลาอย่างนี้อย่างเดียวมันถ้าใช้ปลาอย่างอื่นแล้วมันไม่เหนียว
ขายดีขนาดที่ว่าเมื่อก่อนทำเองตอนนี้ทำเองไม่ไหวแล้ว อืม

อย่างเส้นปลาเราก็คิดเอง
ถึงแม้ว่าจะขายดีมากจนต้องสอนสูตรและจ้างให้คนอื่นทำวัตถุดิบต่างมาขายให้กับทางร้าน
แต่ก็ยังมีเครื่องก๋วยเตี๋ยวสำคัญที่พี่บีกับแฟนลงมือทำกันด้วยตัวเองค่ะ
นั่นก็คือเกี้ยวปลาและเส้นปลานั่นเอง
โดยปลาที่เลือกใช้นะคะจะต้องเป็นปลาหางเหลืองสดใหม่อย่างเดียวเท่านั้น
เพราะเป็นปลาที่มีโปรตีนสูงไขมันน้อยเนื้อจะกรอบเด้งรสชาติเนี่ยก็หวาน
ถึงแม้จะมีราคาแพงกว่าปลาชนิดอื่นแต่ก็เพื่อให้ได้เกี้ยวปลาและเส้นปลาที่ดีมีคุณภาพ
พี่บีก็ยอมทุ่มทุนเพื่อลูกค้าสุดที่รักของเขาค่ะ
ซึ่งวิธีการทำเกี้ยวปลาก็จะเริ่มต้นจากการนำช้อนมาขูดเนื้อปลาออกให้หมด
หลังจากนั้นนะคะก็นำมาสับและโรยเกลือไปทีละน้อยเพื่อให้เนื้อปลาจับตัวกัน
จนเนื้อปลาละเอียดที่สุดค่ะตามด้วยการใช้มีดตีเนื้อปลาไปเรื่อย
เมื่อเนื้อปลามีความเด้งและใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็นำแป้งมันมาโรยที่เขียงตัดแบ่งเนื้อปลามาทีละนิด
ใช้ลวดขึงแบบวิธีโบราณจนเนื้อปลาเป็นแผ่นๆตัดแบ่งเป็นสามเหลี่ยมแล้วนำมาจับจีบ
เพียงเท่านี้ก็จะได้เกี้ยวปลาไม่มีไส้สูตรคนเมืองพัทยาแท้แล้วล่ะค่ะ
แต่ถ้าจะทำเป็นเส้นปลาก็แค่นำเนื้อปลาที่รีดเป็นแผ่นๆมาหั่นเป็นเส้นเท่านั้นเอง
โอ้โห เนื้อปลาแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ มีน่าล่ะ ลูกค้าถึงติดใจจนไม่ยอมไปกินร้านอื่นกันเลย
นอกจากนั้นก็จะมีหมูสับใช่ไหม ต้นหอมเกี้ยวเนี่ยเกี้ยวอะไร ใช่ เกี๊ยวหมู
เกี้ยวหมูใช้หมูส่วนไหน หมูสับอ่า ผสมเครื่องอะไรไหม เอ่อหมูสับนะ อ่า ก็ผสมซอสภูเขาหน่อยแล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำตาล
เท่านั้นเองอันนี้เลือด แห้กึ้นนะนี่ไงน้ำน้ำ อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้ซอสโฟ กระเทียมดอง
น้ำส้มพริกพริกหนูแดง แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือแล้วก็ไปเคี่ยว พริกหนูแดง น้ำตาลทราย
แล้วก็มาเคี่ยวกัน ให้ได้รสชาติแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไง อ่าเปรี้ยวหวานเค็มนำไหม อืม ก็อร่อยอะ ใช่
มีสามรส อันนี้ก็คิดเองด้วย ส่วนนี้ก็คิดขึ้นมาเองด้วย อ๋อแฟนเป็นคนคิด แฟนเป็นคนคิด
นอกเหนือนั้นก็มีกับเส้นมีเส้นอะไรบ้างครับเนี่ย เออเส้นบะหมี่แนะนำบะหมี่อันนี้บะหมี่นี่ก็ทำเองนะ
มันจะไม่เหมือนบะหมี่ตลาด บะหมี่ตลาดจะเป็นเส้นเล็ก ๆแต่อันนี้บะหมี่นี่เขาจะทำเองแบบเป็นสูตรของเขาเลยอะ เออเออ ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ เมื่อก่อนทำเองแล้วก็เอาความรู้ให้คนอื่นอีกแล้ว เออ
คนอื่นทำให้อีกแล้ว นอกนั้นก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เกี๊ยมอี ใช่ วุ้นเส้นหมี่ขาวเซี่ยงไฮ้
เส้นเซี่ยงไฮโอ้เส้นเยอะแยะมากมายอะถ้ามาร้านสองบัณฑิตต้องทานเมนูอะไร
เออเส้นปลาโฟแล้วก็เกี๊ยวปลาน้ำ โอเคเส้นปลาโฟหนึ่งที่แล้วก็เกี๊ยวปลาน้ำหนึ่งที่ครับ

พักดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพิสูจน์ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวร้านสองบัณฑิตกันค่ะ
ว่าจะอร่อยอย่างที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่าพลาดไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับ